ส่วนเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์ที่จังหวัดตราด

ไปหาแฟนขี่รถจักรยานยนต์จากชนบุรี
ไปที่ตราดแต่สิ่งที่เห็นคือ

แฟนสาวอยู่กับผู้ชายคนอื่น

ไม่มีเงินเติมน้ำมันจะขี่กลับบ้าน
เงินเหลืออยู่นิดหน่อยเลยตัดสินใจไม่ตรงไม่เติมน้ำมันมาแล้ว

ทำไม ถึงไม่รักคนอื่นไง ทำไมผมถึงมาแพ้ผู้หญิงแค่คนเดียว โอ้ย ผู้หญิงมีเป็นร้อยเป็นพันหาใหม่
ผมไม่เอาผมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาใครแล้ว ผมไม่มีแรงขับรถกลับบ้านแล้วแม่

สั่งเงียบ
แล้วแม่ก็อยู่ตั้งไกลแล้วแม่จะมารับได้ยังไง

ไม่มีแรงขับรถกลับบ้านแล้ว
ร้องไห้หนักมากใจสลายค่ะ
โทรบอกแม่ไม่มีแรงขับรถกลับบ้านแล้วแม่
เพราะแฟนสาวไปมีผู้ชายคนอื่น
เขาก็ตัดเพาะใหญ่เลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าเนี่ยผมมายอมเหนื่อยยอมลำบาก
ให้แฟนสาวใช้เงินเดือนละหมื่นนะ

สุดท้ายเนี่ยขี่รถมาหาเนี่ยจากชนบุรีมาตราด
น้ำมันหมดเหลือเงินอยู่นิดหน่อย
เลยตัดสินใจไม่เติมน้ำมันมาแล้ว
ซื้อเบียร์มาดื่มย้อมใจเลยดีกว่าแล้วร้องไห้ต่อ
แต่ชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงไงคะ
กลัวจะเอ๊ะเกิดเรื่องไม่ดีอะไรหรือเปล่า
แจ้งตำรวจเลยนะให้ตำรวจมาช่วยควบคุมสถานการณ์นิดหนึ่ง
เหตุการณ์นี้คือวันนี้เลยนะคะสิบโมงครึ่ง
ตำรวจสพเมืองตราดก็ไป

ที่อำเภอเมืองผู้ชายคนนี้อายุสามสิบ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเขาร้องไห้แบบใจสลายเลย
นี่ค่ะตำรวจก็ไปคุยนะตำรวจไปปลอบนะคะ
ตำรวจบอกว่าไปสงบสติอารมณ์โรงพักไหม
มานั่งร้องอยู่แบบนี้ชาวบ้านไม่สบายใจ

ผมไม่ได้ทำอะไรผิดมาจับผมทำไม

ชาวบ้านที่คุยกับผู้ชายคนนี้บอกว่า

อยู่กินกันที่ชนบุรีได้สองปี
แต่แฟนสาวบอกขอกลับมาบ้านที่ตราดหน่อย
ก็เลยลางานสองวันเลยนะผู้ชายคนนี้
ลงทุนขี่รถจักรยานยนต์มาหาแฟนที่ตราด
สุดท้ายเจอแฟนอยู่กับผู้ชายคนอื่น
หนุ่มชนบุรีคนนี้เลยใจสลาย
กลับบ้านก็ไม่ได้เงินเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่

แล้วก็นั่งร้องไห้อย่างที่เห็น
เข้ามาถึงเนี่ยเขาก็มานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
แล้วก็เดินไปหยิบเบียร์มากินเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
นั่งร้องห่มร้องไห้พารณาถึงเมียว่าเมียทิ้งเขา

เราก็เลยเห็นว่าเรื่องราวมันจะบานปลายเนอะ

แล้วเดี๋ยวเกิดขี่ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ทำไงต่อก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาดู

เขามาหาเมียเขาเมียเขาอยู่แหลมหิน ไม่เจอโทรไม่ติดต่อไม่ได้ แล้วเจอไหมครับ
น้ำตาลูกผู้ชายที่หัวใจสลาย

แต่ตำรวจเขาไม่ได้จะแจ้งข้อหาอะไรผู้ชายคนนี้นะคะ

จะคิดทรงคิดสั้นทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
ตำรวจก็นำไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

แต่ทำใจได้แล้วได้ข่าวมาว่าทำใจได้แล้ว

อันนี้ในมุมของผู้ชายคนนี้นะ
ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน